เล่าเรื่องของต้นสะดาวกับต้นมะพร้าว
ลักษณะที่มันเกิดมาเขาว่ามันคล้ายพญานาค

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับต้นสะเดา
และต้นมะพร้าวที่มีลักษณะคล้ายกับพญานาค
จะคล้ายขนาดไหนไปชมกันครับ
เริ่มกันที่จังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านพบต้นสะดาวแปลกข้างกุฏิพระในวัดบ้านเพชร
แต่กิ่งดูคล้ายกับพญานาคชูเสียน
เชื่อมาบอกใบ้ให้โชค
พาไปดูความแปลกประหลาดของสะดาวต้นนี้
ที่แตกกิ่งกั้นเป็นสองกิ่ง

จนดูคล้ายกับพญานาคสองตัว
โผล่ออกมาบนปลายยอด
พร้อมชูเสียนขึ้นบนท้องฟ้า
โดยต้นสะดาวนี้มีความสูงราวสามเมตร

ปลูกไว้ในบริเวณข้างกุฏิพระ
วัดบ้านเพชรอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง

ชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า
เมื่อชาวบ้านได้เห็นกิ่งต้นสะดาวแปลกแบบนี้
ก็เชื่อว่าเป็นต้นสะดาวพญานาค
จึงได้นำพวงมาลัยพร้อมกับผ้าสามสีมาผูกไว้
ทั้งยังเชื่อด้วยว่าน่าจะเป็นการให้โชคให้ลาบ
ซึ่งเขาเองเนี่ยก็เชื่อเช่นเดียวกัน
จึงได้แวะมาดูเพื่อจะส่องหาเลขเด็ด
และเมื่อเพ่งดูบริเวณก้านที่คดคล้ายกับเซียนพญานาค
เห็นอะไรไปฟังพี่สัมพันธ์กันครับ
คนที่ผมเห็นในขณะนี้ก็คือมีลักษณะการขดนะครับเป็นเลข มีศูนย์มีหนึ่งนะครับแล้วก็มีสามเลขสาม นะฮะ มีหกมีศูนย์มีหนึ่งมีสามนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์มี
ชาวบ้านพบต้นมะพร้าวแปลกแตกยอด
ดูคล้ายกับเสียญพญานาคสองเสียน
จึงพากันไปไหว้ขอโชคลาภ
มะพร้าวแปลกที่ว่านี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมอายุสองปี

แตกยอดออกมามีลักษณะคล้ายกับเสียญพญานาคสองเสียน
โดยปลูกไว้ในสวนบริเวณข้างบ้านพัก
เลขที่หนึ่งสองศูนย์หมู่ห้าตำบลภูขามอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
คุณสังกาปานามังอายุเจ็ดสิบสามปีเจ้าของบ้านเล่าว่า
เมื่อช่วงปลายเดือนกรกฎาคม
ก่อนที่จะประกาศผลรางวัลลอตเตอรี่เพียงสองวัน
เธอเดินเข้ามาในสวนแล้วก็สังเกตเห็นความแปลกของยอดต้นมะพร้าวต้นนี้
ที่ดูคล้ายกับเซียนพญานาคซึ่งต่อมาหลานสะพ้ายก็ได้มาส่องหาเลขเด็ด
แล้วนำไปเสี่ยงโชคแต่ปรากฏว่าถูกรางวัล
เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวจึงแวะเวียนมาขอเลขเด็ดกันตามความเชื่อ
เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคส่วนเธอเองก็ตั้งใจว่า
จะนำเลขที่บ้านและเลขอายุของตัวเองไปหาซื้อลอตเตอรี่
เก็บไว้ลุ้นโชคเช่นกัน อ้าว ถ้าไม่เป็นการลบหลู่ก็ยก